เอาละครับคุณผู้ชมครับที่นครพนม
ทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม
เขาก็การันตีว่ามีความพร้อม
หลังจากที่คอรมอนะครับไฟเขียวพระธาตุพนมขึ้นเป็นมรดกโลก
ไปดูความพร้อมของทางจังหวัดนครพนมกันหน่อย
เพราะว่าหลังจากที่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนัดล่าสุด
มีมติเห็นชอบเสนอให้องค์พระธาตุพนม
ภายในวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารจังหวัดนครพนม
ขึ้นทะเบียนกับยูเนสโก้เป็นมรดกโลก

ในการที่เราจะจัดทำข้อมูลรายละเอียดรายงาน

โดยทางผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมผู้ว่าสมชายวิทย์ดำรงบอกว่า
สำหรับพื้นที่ที่เสนอขึ้นทะเบียนมรดกโลก
ประกอบด้วยบริเวณองค์พระธาตุพนม

เนื้อที่รวม หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไร่
โดยเฉพาะสิ่งสำคัญคือองค์พระธาตุพนม
เพราะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองมานานกว่า สองพัน ปี

หรือว่ากระดูกส่วนหน้าอกของพระพุทธเจ้า
และยังมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์
เพราะเป็นวัดที่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
เสด็จพระราชดำเนินไปถึงห้าครั้ง
หลังจากนี้คาดว่าจะใช้เวลาพิจารณาอีกหนึ่งปี

เพื่อรอการประกาศขึ้นทะเบียนมรดกโลกอย่างเป็นทางการครับ
โดยผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมบอกว่า
หากองค์พระธาตุพนมได้ขึ้นเป็นมรดกโลก
นับเป็นการเผยแพร่พระพุทธศาสนา
รวมถึงโบราณสถานสำคัญของชาวพุทธไปทั่วโลก
อกจากนี้ยังจะส่งผลดีต่อภาคเศรษฐกิจ
การค้าและการท่องเที่ยวในพื้นที่มากขึ้นด้วยครับ

ถือว่าพระธาตุพนมเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็น โบราณสถานที่ได้รับความเคารพ ครับ ใช่ครับ
จากทั้งชาวไทยและชาวลาว
มีงาน ประจำทุกปีแล้วก็มีผู้เข้าร่วมงานจำนวนมากทุกปีเหมือนกัน นะคะใช่ ครับ อืม นะครับ